โชเนีย เมื่อวานนี้
โอ้โหแห่รอบเมืองกันไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
ความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศนะฮะ
กับตำแหน่งรองอันดับหนึ่งนางงามจักรวาลของน้องแอนโทเนีย

เมื่อวานนี้สวยสะกดตรึงตาตรึงใจมากคุณผู้ชมค่ะ
เส้นสุขุมวิทย์นี่นะคลาคร่ำไปด้วยโอ้โหพี่น้องประชาชน
จริงไปรอน้องแอนโทเนียตั้งแต่สนามบินแล้วคุณผู้ชม
บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า

น้ำตาปริ่มคุณผู้ชมเนี่ยทุกคนเมื่อวานเนี้ยตะโกนแบบพี่แจ็คเลยนะคะ
นี่คือภาพประวัติศาสตร์อีกครั้งในรอบ สามสิบห้า ปีค่ะ

ขบวนแห่ฉลองนางงามในชุดไทยสุดวิจิตรเลยนะคะ
วนแห่ของน้องแอนโทเนียโพซิลค่ะต้อนรับน้องกลับบ้านอย่างแบบโอ้โห
ขนลุกคุณผู้ชมสองข้างทางคึกคักกึกกล้องไปคนตะโกนเรียกกัน
แอนโทเนียแอนโทเนียแล้วน้องแอนเรามาสวยเหมือนนางฟ้านางสวรรค์คุณผู้ชม
นั่งรถมาเนี่ยรถสวยมากเป็นรถโรสรอยนะฮะคันสีน้ำเงิน
ขับแห่ไปตลอดเส้นทางถนนสุขุมวิทค่ะแล้วน้องเองก็โบกมือทักทายกันไปทุกคนด้วยนะ
เงยหน้าไปหนุนชั้นสองบนสถานีบีทีเอ ส คนยืนเต็มเลยค่ะทั้งชาว ไทย ชาวต่างชาตินะ โอ้คนเต็มไปหมด เลยอะโอ้ เยอะมาก เลยนะ
รอชมเห็นบอกว่าอุ๊ยนางงามจักรวาลจะมาว่างี้เออ
คือหลายคนยกให้น้องแอนเป็นนางงามจักรวาลของไทยไปแล้วล่ะ ในดวงใจ
ดวงใจคุณผู้ชมถึงแม้เราจะทราบกันดีนะว่าน้องเนี่ยได้ตำแหน่งที่สองมา
พูดก็พูดแต่ว่าหลายคนบอกว่าในดวงใจเธอคือที่หนึ่ง
ขบวนแห่น้องแอนโทเนียค่ะไปสิ้นสุดอยู่ที่อุทยานเบนจสิรินะคะ
ท่ามกลางแฟนนางงามที่มาต้อนรับกันเยอะมากจริงนะน้องแอนโทเนียนะคุณผู้ชม
ไปถึงจุดนี้เขาจะได้รับชมม่านน้ำสุดตระการตาเดี๋ยวจะให้ดูขึ้นมา
ทางเอกชนเขาจัดขึ้นเป็นเซอร์ไพรส์กับเจ้าตัวสำหรับการต้อนรับกลับบ้านที่แสนอบอุ่น
คุณผู้ชมดูสิ สวยมากแต่ก่อนที่หลายคนจะไปโฟกัสม่าน น้ำนะ โฟกัสรถรถเขาสวย รถที่แห่มาแล้ว ทะเบียนก็สวย สวยเนาะมา น้ำออก จริงใช่รถสวย
งอ งูล อลิงหนึ่งสอง จดและจำและนำไปใช้ เออนะฮะ ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคุณ ผู้ชมนะ ใช่ ค่ะ เนี่ย เอ อ ใช่แล้วค่ะถือเป็นการต้อนรับกลับบ้านที่อบอุ่นมากๆเลยนะอืม
และถ้าหลายๆคนยังจำกันได้นะจริงๆภาพนี้เกิดขึ้นล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดจำ ได้ไหม พี่ปุ๋ย พรทิพย์นาค ฮิรันกนกค่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้สวยมากโอ้นี่พี่ ปุ๋ยค่ะ
ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยมีภาพขบวนรถเคลื่อนบนถนนราชดำเนินจำได้ใช่ไหมแล้วก็มีฉากหลังเป็นพระที่นั่งอนันตสมาคม
ปลายทางเนี่ยคือเวทีที่ท้องสนามหลวงคุณผู้ชมคนเยอะเหมือนกันซึ่งครั้งนั้นเนี่ยจะบอกว่ามีฝนโปรยปลายตลอดช่วงการแห่เลย
แต่พี่น้องชาวไทยไม่ย่อท้อค่ะยืนหยัดที่จะชมความงดงามของนางงามจักรวาลคนที่สองของประเทศไทยคุณผู้ชม
อดน้องรักเด็กส่วนวงการของพี่ปุ๋ยคือปุ๋ยรักเด็กนะคะแล้วถ้าย้อนให้ลึกลงไปกว่านั้นอีกในปี๒๕๐๘ประเทศไทยของเราได้ต้อนรับอาปุ๊กอภัสราหงษกุล
คนเยอะเหมือนกันหลายคนนะคะได้เห็นภาพนี้กันไปแล้ว อาปุ๊กเนี่ยกลับมาในฐานะนางงามจักรวาลคนแรก
ขบวนแห่เชฟโรเล็บอินพาล่าคุณผู้ชมค่ะใช้เส้นทางตั้งแต่สนามบินดอนเมืองไปยังถนนผลโยธินโดยมีปลายทางก็คือสนามหลวงเหมือนกัน
ครั้งนั้นเนี่ยมีประชาชนชาวไทยออกมาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะแยะมากมาย แล้วขบวนเนี้ยใช้เวลาเดินทางทั้งหมดกี่ชั่วโมงรู้ไหม สี่ ค่ะ อืม
ชั่วโมง เพราะต้อง แวะทักทายประชาชนไงมา จนถึงวันนี้เนี่ยนับระยะเวลาที่ ห่างกันมาการตั้งขบวนเนี้ย สามสิบห้าปี แล้วนะ โอ้โ ฮ อืมค่ะ อืม อืมค่ะ
ทั้งวัยรุ่นวัยกลางคนรวมไปถึงรุ่นคุณพ่อคุณแม่ของเราที่ป้าน้าอาที่ดูทีวีอยู่ในตอนนี้ก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
คุณผู้ชมค่ะเราเทียบภาพให้ดูสามรุ่นสามเจนสามช่วงเวลา คือเป็นภาพเวลาที่เราเห็นแล้วแบบ ค่ะ

พี่บันเทิงกองทัพสื่อมวลชนแฟนนางงามให้กำลังใจกันเยอะเลย
มีช็อตหนึ่งที่หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันประทับใจมาก
ก็คือการที่น้องแอนเนี่ยนำพวงมาลัยมากราบคุณแม่มาไหว้คุณแม่นั่นเองค่ะ

เดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของน้องแอนโทเนีย
คนสวยคนเก่งคนนี้กันหน่อยค่ะ
ตื่นเต้นตลอดเวลาค่ะก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลย
ที่สละเวลาแล้วก็วันอาทิตย์ของเขา
แฟนคลับทุกคนมี มีที่ในหัวใจของแอนเสมอค่ะ
เหมือนเป็นครอบครัวของแอนอีกทีนึง
ทุกครั้งที่แอนทำอะไรแอนทำมากกว่าแค่เพื่อตัวเอง
แต่ว่าเพื่อแฟนคลับทุกคนที่มาติดตามแอนเสมอค่ะ

แล้วทุกครั้งที่แอนทำอะไรแอนก็จะ เสียงสั่นนิดนึง
แล้วมีความหมายสำหรับแอนมาก
สวยจริงสุขสิทธิ์สิทธิ์ค่ะใช่ไหมเป็นกำลังใจสำหรับแอนน์มาก
มาก ใช่ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคอนเทนต์ต่อไป
เชื่อว่านะคะทุกคนต้องรอคอยกันอยู่แน่นอนนะคะ
เป็นคอนเทนต์ที่เหมาะกับบันเทิงไทยรัฐของเรามาก
นั่นก็คือเรื่องตัวเลขของแอนโทเนียค่ะ

เลยนะคะคุณผู้ชมจดกันให้ดีนะคะเลขนางงามงวดนี้มาแน่นอน
ค่ะ แน่นๆ จุกๆ เลยค่ะ เริ่มเริ่มจากเลขทะเบียนรถแห่นะคะ โลสลอยค่ะ ทะเบียนงองูลอลิง หนึ่งสอง นี่ นะคะ นี่ ค่ะอ๋อ
ดิฉันไม่อยากจะโยงนะคะแต่โยงโยงให้นิด
นึงก็ได้ค่ะ น้องแอนเข้ารอบสิบคนที่สองนะคะ เข้ารอบสามเนี่ยเป็นคนแรกหนึ่งสองสองหนึ่งหรือเปล่านะ โอ นั่น น่ะสิ โอ้ นี่ อะมา ต่อหน่อยดีกว่า นะคะ อายุแอนโทเนีย อ่า ค่ะ แล้วงองู ลอลิงมัน้ ย่อมาจากเงินล้านหรือเปล่า วะ เชอรี่เธอมัน ได้ นี่ไง หนึ่งสองเงิน ล้านไง เออ
ปีนี้เราประสบความสำเร็จสูงมากเลยนะคะ

ศูนย์สอง ก็มีสิทธิ์แล้วก็ในรอบ สามสิบห้า ปี

หรือหรือเราจะนับลำดับการเข้ารอบกันนะคะ
เข้ารอบท็อปยี่สิบนะคะเข้ารอบคนที่เจ็ด

ถูกต้องนะคะท็อปสิบนะคะประกาศชื่อเป็นคนที่สอง

แล้วก็ท็อปทรีนะคะเข้ารอบคนแรกหรือว่าคนที่หนึ่ง
หนึ่ง เหลืออีกสองตัวเอาอะไรมารวมดี
เธอแต่ว่าเจ็ดสองมันก็ซ้ำเห็นป่ะ

มันก็อยู่ในนี้หมดเลย
เอาล่ะเรียกว่าอัดแน่นไปเลยนะคะงานนี้ก็
แล้วก็คือกองสลากไปออกรางวัลกันที่จังหวัดโคราชด้วยไง
อะไรมันจะพอดิบพอดีขนาดนั้น

มันต้องจัดแล้วไหมอะงวดนี้